ไปต่อที่ลำปางคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้หวาดเสียวมาก
คุณลุงท่านหนึ่งเขาประดิษฐ์ที่แขวนเข้าของเอาเหล็กมาทำ
และเป็นตะขอโค้งแล้วก็ติดเอาไว้ที่ผนังของบ้าน
เมื่อวานตอนสามทุ่มจะเดินเข้าบ้าน
ดันสะดุดพื้นบ้านหัวขม่ำ
แล้วแก้มเนี่ยไปเสียบกับเหล็กที่ทำเอาไว้แขวนของนะฮะ
แล้วตัวเขาคาอยู่อย่างนั้นนะครับต้องเรียกเพื่อนบ้านมาช่วย
กลายเป็นว่าไอ้ตะขอที่ทำเอาไว้แขวนของตัวเองอะ
เสียบกระพุงแก้มตัวเอง
กู้ภัยห้างฉัดแม่ตานที่ลำปางไปช่วยเหลือคุณลุงคนนี้
เมื่อวานเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนสามทุ่มนะฮะ
ตะขอเหล็กมันเกี่ยวปากยืนคาอยู่อย่างนั้นนะฮะ
บ้านเขาอยู่ที่หมู่บ้านแม่ฮาวตำบลแล้วก็อำเภอห้างฉัด
คนเจ็บคือคุณสมศักดิ์อายุห้าสิบเจ็ดปี
เขาบอกว่าถูกตะขอเหล็กขนาดสักสามมิลได้เนี่ย
เกี่ยวเข้าที่ริมฝีปากด้านขวาไปกระพุงแก้มเลย

ตะขอเนี่ยเขาประดิษฐ์เขาทำขึ้นมา
แล้วก็มีตะขอทำโค้งออกติดเข้าไป
แล้วแกก็เนี่ยอันนี้ฮะแล้วแกก็แขวนไว้ข้างบ้าน

แขวนของกระโปรงกระเป๋าเสื้อผ้าอะไรตามสไตล์ของแกแหละนะฮะแก
ทีนี้เบื้องต้นเนี่ยถามลุงลุงไปทำยังไง

ดันไปล้มหัวขมัมฮะแล้วตัวก็เซไปแล้วปากเนี่ยไปเสียบกับตะขอเหล็กพอดีเลย
ยืนคาอยู่อย่างนั้นนะฮะชาวบ้านก็ต้องมาช่วยกัน
อุ้มตัวลุงแกออกมาก่อนแล้วก็ให้กู้ภัยมาช่วยฮะ
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลคุณหมอก็ทำแผลให้
แล้วก็ต้องฉีดยากันเรื่องของบาดทะยัก
เพราะว่ามันเป็นตะขอเหล็กด้วยนะฮะแล้วก็นอนดูอาการที่โรงพยาบาลนะ
เหตุการณ์เพิ่งเกิดเมื่อคืนเองนะตอนนี้คุณลุงก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาล
ยังไงนะจะเดินเข้าบ้านต้องระวังพื้นเรื่องของความต่างระดับด้วย